สวัสดีครับข่าวกีฬาในช่วงเที่ยงอยู่กับผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลนะครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับที่จะลงแข่งขัน
ฟุตบอลอาเซียนครับ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ชี้ชะตาแชมป์กลุ่มกับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับซึ่งหากทีมชาติไทยขอเพียงแค่ผลเสมอนะครับ
ก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีนะครับจริงๆทีมชาติไทยกับสิงคโปร์นั้นผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ
แต่ว่าเกมนี้ถือเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มนะครับเพราะว่าอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม บี ก็จะต้องหนีเวียดนามนะครับ
ที่คาดว่าก็น่าจะเป็นแชมป์กลุ่ม บี นั่นเองนะครับส่วนการซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งเดียวช่วงสี่โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ
เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่ชนะฟิลิปปินส์สองต่อ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
การซ้อมครั้งนี้นอกเหนือจากการปรับปรุงข้อผิดพลาดแล้ว
ยังมีการซ้อมเกมรับเป็นพิเศษ
เพราะจากปัญหาของทีมชาติไทยที่เสียประตูจากลูกตั้งเตะ
ซึ่งถือเป็นจุดที่ต้องแก้ไขโดยด่วนที่สุด
เนื่องจากคู่แข่งอย่างเจ้าภาพสิงคโปร์
มีนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่นะครับ
บวกกับยังเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย
ทำให้ต้องมีการฝึกซ้อมเพื่อเฝ้าระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษนั่นเองนะครับ
ส่วนแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูจอมเก่าวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
เปิดเผยว่าการซ้อมเป้าหมายของทีมนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาการฝึกซ้อมค่อนข้างที่จะเข้มข้น
เพราะว่าช่วงแข่งมันห่างพอสมควรแล้วก็มีซ้อมในช่วงเช้าด้วย
การทำงานกับมาโน่ แชมป์ก็บอกนะครับว่ามาโน่เป็นโค้ชที่มีความเป็นกันเอง
บอกแท็กติกอย่างละเอียดส่วนการพูดคุยในทีมนะครับก็คอยให้กำลังใจกันตลอด
โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูทั้งสามคนนั้นพยายามช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มุ่งมั่นเต็มที่เพื่อที่จะทำให้แฟนบอลชาวไทยนั้นมีความสุขในช่วงปีใหม่
ด้วยการคว้าแชมป์อาเซียนนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปีบอกว่า
การติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในทวนาเมนต์ที่สำคัญอย่างอาเซียนคลับ
หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยได้แชมป์อาเซียนครับในครั้งนี้
ส่วนได้ซ้อมกับรุ่นพี่อย่างธีรทรบุญมาทันนั้นเจ้าสุริยาสิงห์มุยนะครับ
ศึกษาจากพี่อุ้มอย่างละเอียดนั่นเองนะครับ